ผู้ที่โพสต์คลิปนี้ในเฟซบุ๊คเขาบอกว่า

อยากจะให้ตามหารถแท็กซี่คันหนึ่ง

เขาบอกว่าตามหาหน่อยรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองนะคะ

ชนเสร็จแล้วก็ไปเลยอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นซอยผนโยธิน ห้าสิบสี่

ทุ่มห้าสิบห้านาทีเนี่ยจังหวะนี้

เดินออกมาจากที่พักเกาะกลางถนนนะคะ
ซึ่งมีแบรีเออร์กั้นเป็นแนวก่อสร้างรถไฟฟ้า

แต่คนที่โพสต์เขาก็บอกว่า

มันไม่ใช่ว่าจะมองไม่เห็นหรืออะไร

ของบริษัทก่อสร้างรถไฟฟ้านะคะ

ชนแบบนี้แล้วหนีไปเลยได้ยังไงนะคะ

ซึ่งมีคลิปอีกมุมหนึ่งนะคะ

มีภาพสองมุมคือชัดเลยคุณผู้ชมชัด

แต่แท็กซี่คันนี้พอชนผู้ชายคนนี้

คันอื่นหยุดดูหยุดช่วยนะ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายนี้ก็โพสต์คลิปเอาไว้นะคะ
แล้วก็นำคลิปเหล่านี้ไปเป็นหลักฐาน
แจ้งความกับตำรวจที่สอนอบางเขนนะคะ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับรถแท็กซี่คันนี้

อาจจะเห็นทะเบียนรถไม่ชัดเจน

ใครที่เห็นป้ายทะเบียนรถคันนี้ชัดเจน

เพราะอาจจะมีกล้องหน้ารถของคนอื่น

อาจจะเห็นช่วยย้อนกลับไปดูหน่อย
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบเอ็ดกันยายนนะคะ
ช่วงห้าทุ่มห้าสิบห้านาทีค่ะ
แล้วก็มีรายงานล่าสุดเพิ่มเติมมาว่า
นายอิทธิพลวงศาที่ถูกรถชน

เสียชีวิตแล้วด้วยค่ะ อ๋อ แม่

เพราะว่าถ้าหนีเนี่ยโทษหนักกว่าเดิมอีก

เดี๋ยวพอเจอตัวก็อ้างว่าตั้งหลัก
ไม่รู้ไม่เห็นคิดว่าชนของ